มาช่วยผมหน่อยเถอะผมลงไม่ได้รถก็ขับต่อไม่ได้ฮะ
ค้างอยู่แบบเนี้ย ค้างแบบนี้ด้วยความที่บรรทุกมันมันหนักเกินไปอะครับ
นะเพราะว่าเวลาบรรทุกอ้อยเขาชอบบรรทุกแบบเทิร์นสูงสูง ใช่ใช่
แล้วอ้อยมันก็ยาวล้ำออกไปแบบนี้นะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เอง
คุณผู้ชมตอนสักประมาณเกือบเกือบหกโมงเย็นครับ อาสากู้ภัยมูลนิธิอุดรสว่างเมธาธรรม
จุดบ้านผืออำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีครับได้รับแจ้งขอความช่วยเหลือหน่อย
จากเหตุการณ์อ้อยเนี่ยมันไหลตกจากรถบรรทุกคันนี้ครับทำให้ล้อหน้ามันกระดกลอยขึ้นไป
คนขับขับต่อไม่ได้ครับรถเป็นแบบเนี้ยฮะ เหตุมันเกิดบนถนนบ้านดงหวายหายโศกตำบลหายโศกนะฮะ
ก็ไปพบรถบรรทุกอันนี้รถหกล้ออีซูซูสีฟ้าทะเบียนแปดหนึ่งขีดแปดหกแปดสอง
อุดรธานีบรรทุกอ้อยซะเต็มคันเลยแล้วก็จอดขวางอยู่แบบนี้ครับหนึ่งช่อง
สภาพที่เห็นคือท่อนอ้อยเนี่ยมันไหลตกไปอยู่ด้านหลังของรถ
และบางส่วนเนี่ยร่วงลงไปข้างล่างแล้วนะครับ
จนทำให้ล้อหน้าเนี่ยมันกระดกยกขึ้นไปล้อลอยฟ้าแบบนี้ครับ
ทางด้านของนายบุญปางโพนทองอายุสี่สิบเก้าปีเป็นคนขับ
พอกู้ภัยไปเห็นโอ้โบกมือทักทายด้วย
ลุงอยู่นี่ลุงอยู่นี่นะฮะ
ลุงเขาอยู่บ้านเลขที่สามร้อยสามสิบเจ็ดหมู่สิบห้าบ้านดงหายอำเภอหายโศก

ช่วยหน่อยเถอะลุงอยู่ข้างบนนี้นะครับ
นายบุญปางบอกว่า ได้บรรทุกอ้อยออกจากไร่อ้อยในหมู่บ้านดงหวาย

จนรถเนี่ยลอยคาอยู่สภาพอย่างที่เห็นตัวคนขับเองก็ขับต่อไม่ได้ลงก็ลงไม่ได้ก็ต้องรีบโทรศัพท์ไปแจ้งกู้ภัยไปช่วยนะครับ
เจ้าหน้าที่พอไปเห็นนะแล้วก็ชาวบ้านก็พยายามช่วยกันเอาอ้อยลงจากรถก่อน ให้มันเบานะฮะแล้วด้านหน้ามันก็จะ ลงมาสภาพปกตินะฮะหลังจากช่วยกันเหลือเสร็จช่วยเหลือกันเสร็จแล้วนายบุญปังก็บอกว่าคราวหน้าเนี่ยจะมัดให้เรียบร้อยกว่านี้ละกันก่อนที่จะไปส่งโรงงานจะไม่เร่งรีบเหมือนครั้งนี้และรีบเกินไปทำให้ไม่รอบคอบนะฮะแล้วก็จะไค่ะ ม่คาดคิดเลยว่าไม่ไม่คาดคิดแล้วว่าเหตุการณ์แบบนี้มันจะเกิดขึ้นเขาบอกว่านี่คือครั้งแรกในชีวิต ตั้งแต่ปลูกอ้อยทำไร่อ้อยขนส่งอ้อยมาไม่อื ม

ก่อนหน้านี้เคยเล่าไปไงว่าบางทีขับขับไปร่วงลงมาแล้วไปทับรถคันอื่นเขาอะ
คันอื่นเขาก็เดือดร้อนไปด้วยอะหรือบางทีบรรทุกหนักไปยางแตกนะ
รถบรรทุกถึงขั้นยางแตกแล้วก็รถคันอื่นที่ตามมาก็เดือดร้อนไปหมดนะคะ